เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้คุณเป็นเศรษฐีกันหรือเปล่า

นั่งหน้าแห้งกันอยู่ตรงนี้เศรษฐีปะล่ะเออ
ยังไม่ไปไหนเนาะก็ยังอยู่กันที่เดิมเนาะ
คุณผู้ชมค่ะแต่คนบันเทิงเนี่ยเขาดวงดีดี
ไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าใครถูกเลขกันบ้างคุณผู้ชม
เริ่มกันที่เจ้าเดิมเจ้าประจำ
มาพร้อมวลีฮิตติดปากไม่โบ๋
สำหรับพี่ฮายอาภาพรค่ะที่โพสต์ภาพตัวเองนะยิ้มหน้าบานเลย
กับแผงลอตเตอรี่จิ๋วที่มาพร้อมกับลอตเตอรี่เลขท้าย
ศูนย์สาม สี่สิบเจ็ดใบหมดตัวเลขแล้วคำนวณมาก็คือ
เก้าหมื่นสี่พันบาท จริงเหรอซื้อเท่าไหร่อะ

ประมาณนั้นสี่สิบเจ็ดใบคำนวณเอาค่ะ

ว่าแต่คุณแม่ฮายค่างวดหน้านะกระซิบบอกกันบ้างนิดนึงนะคะ
จะได้อะไรขอพึ่งดวงดีจากแม่หน่อยแล้วก็ละกัน

นะเหมือนเห็นหลายเลขอยู่เหมือนกันนะ

เจ้าเดิมเจ้าประจำความดวงเห็งก็ต้องนี่เลย
คุณแม่อ๋อมสกาวใจเกือบจะชวดรางวัลซะแล้ว
เพราะว่าอะไรลูกไหมลูกชายค่ะเจ้าพ่อจอมทัพของเรา
เขียนตัวเลขให้แม่อ๋อมเนี่ย
แม่ก็ไปซื้อตามนั้นแต่ว่าคนมันดวงดีคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าลอตเตอรี่ที่คุณแม่อ๋อมซื้อนะ
มันกลับมอบโชครางวัลเลขหน้าสามตัวสิบเอ็ดใบให้แม่อ๋อมด้วย
ด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งใบรับทรัพย์ไปหน่อห้าหมื่นบาท
ฮึดสู้กันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนด้านนักร้องปูแบล็คเฮดค่ะถ้าใครที่ติดตาม
บันเทิงไทยรัฐนะก่อนวันสลากินแบ่งรัฐ
ถูกต้องเชอรี่เธอจำแม่นเลยไปกับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
แล้วก็เรียกร้องให้พี่มนต์สิทธิ์นะช่วยเสี่ยงเซียมซีนิดนึงนะคะ
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยก็ทำการเสี่ยงได้เลขห้าสามศูนย์อุ้ย
มันก็เข้าเป้า ใช่ทำไมอะ วันนั้นเราก็ดูนะ
ทำไมอะเชอรี่พี่ปูเนี่ยก็ซื้อลอตเตอรี่ไป
แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่ใบรับทรัพย์ไปเบาแปดพันบาท
พี่ปูอะดิฉันไม่อยากรู้หรอกอยากรู้พี่มนต์สิทธิ์เขาถูกไหม
เออเงียบนะงวดนี้นะเงียบ ถ้าทางจะเงียบ โทรไหม เก่งกำไร
นี่แกดูนะแกดูบันเทิงไทยรัฐนะพี่มนต์สิทธิ์
ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวงวดหน้าเรามาสู้กันใหม่นะ
ตรงเป๊ะเลยต้องตามแล้วค่ะ
แต่หลายคนโชคดีจากพี่มนต์สิทธิเขย่าเซียมซีอยู่เหมือนกันนะ